รายการต่อไปพบกับรายการสูญพันธุ์ Toward Extinction
อุรังอุตังบอร์เนียวจะมีความน่ารักมากน้อยเพียงใดนั้น ห้ามพลาดนะครับ
โทวัทเอ็กซ์ติ้งชัน